ปากเสีย
หนูแค่บอกว่าให้พี่เข้าข้างในแล้วหนูก็เงียบไปแล้วพี่มาด่าหนู
พูดดีๆกับ ลูกค้า ด่าถึงจะโดนด่า แล้วมาพูดผมรุ่นพ่อคุณแล้ว รุ่นพ่อแล้วไงล่ะพี่

อยู่ กำลังจะเข้าอยู่เนี่ย ก็ไม่

กับหนูเนี่ย ปากมาก ปากมากปากหมามึงอะ โอ้โหสุดยอดเลยพี่งั้นจอดเลยหนูไม่ไปแล้วค่ะ ได้ได้ไม่มีปัญหา แหมตัวพูดมาก คือพอออกจากเมกะบางนา

ร้านต่อที่อุดมสุขแล้วทีเนี้ยก็คือแจ้งพี่แท็กซี่
ว่าขอรบกวนให้เขาออกไปวิ่งเลนในได้ไหมเขาก็เลย
บอกว่าออกเลนในไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูแล้ว
เขาก็โวยวายว่าเขาอะเกิดมานานแล้วเป็นรุ่นพ่อแล้วอะไรเงี้ยขับรถเป็นตั้งแต่อายุสิบสองขวบแล้วรู้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็โวยวายขึ้นมาเยอะแยะมากมายแต่ตอนนั้นยังไม่ได้อัดคลิปค่ะเขาก็แล้วเขาก็ขับไปเรื่อยๆก็
ทางประมาณเท่าไหร่การโวยวาย ก็ตลอดทางเลยครับ สองกิโลกว่า ใช่ตลอดทาง
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง กลัวไหม ตกใจค่ะกลัวด้วยค่ะพี่

ก็มึงกูอะค่ะพี่ งั้นพี่
ใช้มืออะไรอย่างเงี้ยแบบหยุดพูดอะไรแบบเนี้ยค่ะประมาณเนี้ยหนูก็ตกใจก็แบบทำอะไรไม่ถูกก็เลยแบบไม่ไม่ ตอนนั้น
ไปกี่คนครับ คนเดียวค่ะ โทรไปที่หนึ่งห้าแปดสี่อะค่ะ โทรไม่ติดเลยโทรตั้งแต่

ติดแล้วทีนี้พอดีเขาเห็นคลิปที่หนูแชร์จาก TikTok ไป

ก็ให้เบอร์ให้เขาไปแล้วก็แจ้งรายละเอียดเขาไปเขาก็ถึงโทรกลับมา

ก็แจ้งข้อหาไว้ก่อนว่าเขา มีการให้บริการเราไม่ดี
เผื่อที่ว่าถ้าเกิดว่าเขาไปให้บริการคนอื่นแล้วเกิดเคสเดียวกัน
จะได้ติดต่อประสานงานว่าคนแบบนี้มันอะไร
ไม่พอใจลูกค้าหรือว่าไม่สะดวกใจอะไรตรงไหนค่ะ ไม่จำเป็นต้องพูดหยาบคายให้พูดดีๆ
ที่จะรับใช้บริการก็ให้ลงไปใช้บริการคันอื่นจะดีกว่าค่ะ